ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อาจารย์หนุ่ม อาจารย์หนุ่มนะ
เขาจะล็อกดาวน์กันไหมเธอ

ถ้ามันเป็นหกพันเจ็ดพันอย่างนี้หนุ่มนึกออกไหม
แต่ถ้าผู้หายถ้าสมมุติหายเท่ากับยอดผู้ติดเชื้อ

แต่ถ้าสมมุติหกพันแล้วคนหายอยู่สามพัน สองพันอาจจะต้องล็อก

เพราะว่าวันนี้ยอดผู้ป่วยก็ยังไม่ลดเลยนะคะ หกพัน

ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ย สามแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะ
หายป่วยเพิ่ม สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ห้าสิบสี่ ราย
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด รายด้วยกันค่ะ
ทางด้านนายแพทย์สมิทธศรีสนแพทย์นิติเวช
ของโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
ระบุบอกว่าจะมาเล่าให้ฟังในฐานะนิติเวทย์
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดสิบเก้าในกรุงเทพมหานครนะคะ

ท่านบอกว่าผมไปสวอปตรวจโควิดจากศพ

รายหนึ่งอายุมากรู้แน่นอนว่าเป็นโควิด

และแค่เขตที่โรงพยาบาลรามารับเท่านั้น
โดยรวมการอยู่เวรตั้งแต่วันพฤหัสสบดีที่ผ่านมา
ผู้ตายส่วนใหญ่ที่ตายแล้วสวอปเจอ
จะอยู่ในชุมชนที่แออัดมาก

โดยสถานที่ทั้งหมดจะมีประวัติบอกว่า
คนในนั้นเป็นแล้วหลายคน
บางคนเนี่ยคนในครอบครัวเป็น
แต่ยังหาที่สวอปไม่ได้ใช่
อกจากนี้ก็ยังมีผู้ตายรายหนึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง

โดยญาติก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นก็มี
ถ้าไม่สวอปตรวจแล้วเจอในศพก็ไม่รู้เลยครับ
เพราะติดเตียงใช่แล้วก็มีอายุมากแล้ว
อีกรายหนึ่งเป็นชุมชนแออัดของคนใบ้อะค่ะ
ถูกซึ่งก็เขาก็จะมีการสื่อสารกันยากอยู่แล้วนะคะ
คิดว่าคนในชุมชนไม่รู้และจะมีคนติดอีกมากเท่าไหร่
เพราะยังไม่มีใครมาดูแลเลย
สรุปก็คือสถานการณ์หนักมากครับ
ผู้ป่วยกับตายที่เห็นไม่เป็นตัวเลขจริงแน่นอน

มีคนที่ไม่ได้สวอปตรวจอีกเยอะ

เพราะว่ามีหลายเคสที่ไม่ได้สวอป
นิติเวศบางที่ไม่สามารถสวอปตรวจให้ได้ทั้งหมด

เพราะว่าไม่สามารถเบิกเงินค่าสวอปจากศพที่ตายในที่เกิดเหตุได้

ก็ตั้งแต่เริ่มโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์มานะคะ

นายแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกุลนะคะ
ท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ก็มีการเปิดเผยบอกว่านับตั้งแต่มีการเริ่มโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์
เมื่อวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
มียอดรวมผู้ป่วยสะสมตลอดสัปดาห์ ยี่สิบ คน
และเมื่อวานนี้มีการพบผู้ป่วยรายใหม่สองคน

และชาวรัสเซียไม่ใช่นักท่องเที่ยว
แต่เป็นผู้อาศัยอยู่ในภูเก็ตหนึ่งคน
ทั้งนี้ในช่วงเช้าก็มีรายงานผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่สองคนเป็นคนไทยหนึ่งคน

ที่อยู่ในโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์หนึ่งคน
เป็นชายชาวสหรัฐอารับเอมิเลสค่ะ
หลังจากทราบผลทางทีมสอบสวนโรคก็มีการประสานไปยัง

เพื่อที่จะแจ้งไม่ให้นักท่องเที่ยวออกจากห้องพัก
ส่วนผู้ที่เดินทางมาด้วยกันประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ คน
เพื่อดูอาการต่อไปก็คือเป็นการแยกออกมากักตัวเลย
นั่นแหละ ค่ะก็จะมีผู้สัมผัสอยู่ประมาณเท่านี้
เมื่อวานนี้ถ้าสมมุติใครดูเนี่ยฮะสบคเขาก็พูดอย่างชัดเจน
พอสมควรว่าอาทิตย์หน้าเราเห็นตัวเลขเป็นหมื่น
อาจจะเห็นตัวเลขเป็นหมื่นอันนี้จากสบคศูนย์บริหารโควิดเลยเนี่ยนะครับ
จริงแล้ววันนี้แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์
วันนี้ผู้ช่วยโฆษกสวบคเนี่ยเขาแถลงเลยว่า
ปัจจุบันผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวน้องลดลงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ผู้ป่วยสีเหลืองเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผู้ป่วยสีแดงสิบ
โดยห้าในสิบของผู้ป่วยสีแดงนั้นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ถ้าสมมุติเป็นสีแดงปุ๊บครึ่งต่อครึ่งที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็คนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจสมมุติสิบคนเนี่ย
ในสองคนเสียชีวิตฮะอันนี้คือเขาว่าอย่างนั้นเลย
แล้วก็เขาบอกว่าแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ห่วงเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าสายพันธุ์เดลต้านะครับ
เนื่องจากอะไรเดลต้าเนี่ยกระจายได้รวดเร็ว
เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เราเห็นเป็นหกเจ็ดพันมากี่วันติดแล้วล่ะ
พันกี่วันติดแล้วล่ะอาทิตย์หน้าผู้ติดเชื้อเนี่ย
อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า สองเท่าเนี่ยภายในสองสัปดาห์นี้
อันนี้เดลต้าเนอะเราก็กังวลใจกังวลใจตอนนี้มีอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ที่กำลังเริ่มแพร่ระบาดในแบบว่าต่างประเทศนะคะ
มีอยู่ประมาณสามสิบประเทศในโลกที่มีสายพันธุ์นี้ชื่อแลมด้า
เขาบอกว่าแรมด้าวันนี้รู้สึกว่าทางเขาเอามาดูนะ
หมอเขาให้กำลังใจพวกเรานะเขาบอกแรมด้าอาจจะชื่อน่ากลัว
แต่ไม่น่ากลัวเท่าเดลต้าตอนนี้ที่เขาประเมินออกมาในประเทศไทยนะฮะ
ตอนนี้เขาบอกยังไม่เท่าเดลต้าเขาว่าอย่างนั้น
เพราะเดลต้าเนี่ยกระจายเร็วลงปอดเร็วปอดจะอักเสบเร็วขึ้น

ด้านี่คือต้นกำเนิดที่แรกที่เขาเจอกันคือมาจากเบรูค่ะ
เขาบอกว่าอาจจะระบาดแรงกว่าเดลต้านะคะ

มีการเทียบกันนะคะคือเขาเริ่มรู้กันเนี่ยประมาณสักกลางมิถุนาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วที่ผ่านมา
ทีนี้เขามีการพบเชื้อตัวนี้ตั้งแต่สิงหาสองพันยี่สิบ
นะคะแล้วก็มีการรายงานว่าเชื้อระบาดเร็วมากทำให้อัตราการเสียชีวิตในเปรู
พอเริ่มมาจากเปรูเขาเห็นเลยว่าจำนวนผู้เสียชีวิตสูงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร
เขาก็เลยคาดเดากันว่ามันอาจจะรุนแรงมากกว่าเดลต้า
ซึ่งตอนนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเปรูเป็นเชื้อสายพันธุ์นี้
แล้วก็จะมีแบบระบาดไปตามแบบประเทศอื่นประมาณสามสิบประเทศ
ในนั้นก็จะมีส่วนใหญ่จะอยู่ในอเมริกาใต้
แล้วก็จะมีทางอังกฤษสหราชอาณาจักรมีอันนี้ด้วย
อสเตรเลียมีค่ะแต่ว่าเพิ่งเริ่มมี
แล้วก็มีสายพันธุ์นี้แล้วก็ชิลีก็มีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ภาวนาว่าอย่าเพิ่งมาแถวนี้เลย

เขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยจะขึ้นพันขึ้นเป็นสองพัน
ถ้าเป็นสี่พันถ้าสมมุติเราคาดการณ์ไปในสัปดาห์นะถ้าสี่พันนะสี่พันกว่าห้าพัน
อาจจะขึ้นไปได้ถึงหนึ่งหมื่นรายต่อวันสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด
ทุกท่านต้องเน้นย้ำมาตรการส่วนตัวที่สำคัญคือการลดการเคลื่อนย้าย ทันเหรอฮะ
ลดการเคลื่อนย้ายทันหรือเปล่าแล้วก็เฝ้าระวังผู้สูงอายุ
ซึ่งวันนี้เขาบอกอย่างนั้นนะฮะเขาบอกว่าระวังผู้สูงอายุพอสมควรว่า
ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องได้รับเน้นว่าจะต้องฉีดวัคซีน
แต่ประเด็นคือวัคซีนมันหายากเนอะนะครับ
ตอนนี้คนก็ เริ่มจะล็อกดาวน์หรือเปล่าจะต้องเตรียมตัวหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้ที่คนก็พูดกันมามีข่าวตั้งแต่เราตื่นกันมาตั้งแต่แปดเก้าโมง
โมงกว่าก็เริ่มมีข่าวกันแล้วว่าเขาจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ
ถ้ายังติดเชื้อสูงอยู่เมื่อกี้สอบคอพูดไปแล้วว่าอาทิตย์นี้เราเห็นสี่ เออ สองพัน อาจจะกระโดดเป็น สี่พัน สี่พัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ วันนี้หกพันก็จะขึ้นเป็นหมื่นสอง เพราะมันจะเขย่งก้าวกระโดดอะนะฮะ หกพัน หกพัน
พลเอกนัทพลนาคพาณิชย์เนี่ยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ได้ยินเรื่องนี้มาแล้วแต่ต้องรอข้อเสนอที่เป็นทางการ
และจะรับพิจารณาซึ่งสบคศูนย์บริหารโควิดเนี่ยจะฟังกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นอันดับแรกก่อนเลย
เนื่องจากผู้ติดเชื้อเนี่ยต้องยอมรับมันอยู่ในลักษณะทรงตัวทรงตัวห้าพันหกพันอยู่แค่เนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องนำเรื่องดังกล่าวมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนการประเมินการประเมินออกมาตรการนะฮะหากมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นเนี่ย
ก็จะมีการประเมินเร็วขึ้นแต่หากผู้ติดเชื้อทรงตัวก็คือยังอยู่แค่นี้
ทรงตัวยังเท่าคงเดิมเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่การนั่งรอดูตัวเลขเฉยฮะ
เพราะทุกอย่างเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องทำควบคู่ไปกับมาตรการอื่น
ที่ผ่านมายังอนุญาตให้เคลื่อนย้ายไปได้เรายังไปต่างจังหวัดกันได้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นบางห้างหรือบางพื้นที่จะต้องมีความชัดเจนในสถานการณ์
และยังต้องมีมาตรการเยียวยาอีกล่ะถูกต้องไหม
เนี่ยเอาละก็ต้องดูกันว่าจะต้อง เยียวยากันยังไง
ประชาชนรองรับได้แค่ไหน เขาก็กลับมาที่คำว่านิยาม
เขาบอกว่าใช้งบประมาณไปเนี่ยสามแสนกว่าล้าน
แสนกว่าล้านบาทแต่ยังไม่ทั่วถึง
ทางสบคนะฮะจึงมีการเน้นย้ำให้ประชาชนเนี่ย
สามารถประกอบอาชีพได้เพราะว่ามันเยียวยาไม่ทั่วถึงอยู่แล้ว
แต่ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้ออย่างไรก็ตามนะฮะต้องมีการวิเคราะห์ปัจจัย
เมื่อถามว่าบุคลากรทางการแพทย์วันนี้หลายคนออกมาติดโบสีดำ
ใส่ชุดสีดำกันเนี่ย นะฮะเพื่ออะไรก่อนอย่างแรก
เมื่อวานเราบอกไปแล้วเพื่อไว้อาลัยสำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด
แล้วอีกอย่างหนึ่งยื่นรายชื่อเรียกร้องให้เปลี่ยนวัคซีนวันนี้
คุณหมอเข้าไปที่สภานะฮะให้เปลี่ยนวัคซีนหลักเนี่ยจากซิโนแวค
นะฮะจากตอนนี้เรามีม้าอยู่สองตัวสามตัวชิโนฟาร์มด้วยเนี่ย
บอกว่าเขารับฟังเสียงของบุคลากรทางการแพทย์ยืนยันว่าให้ความสำคัญกับทีมแพทย์เพราะอะไรฮะ
ตอนนี้ทีมแพทย์ทำงานอย่างหนักมากแล้วก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้น
จำเป็นจะต้องสร้างขวัญและกำลังใจแต่ไม่สามารถใช้งบประมาณเงินกู้เนี่ย
มาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้เงินที่เรากู้มาเนี่ย
เรายังเรายังมาใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานว่า
เราไปที่โคราชเพราะตอนนั้นเนี่ยโคราชเขาบอกอ้าวสมมุติคุณเป็นชาวโคราช
คุณติดโควิดกลับบ้านเราเถอะบ้านเรามีเตียงบ้านเรามีโรงพยาบาลถูกต้องไหมฮะตอนนั้นเขาว่าอย่างนั้น
วันนี้โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาพบว่ามีทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เขาก็ออกมาสวมใส่ชุดดำกันนะฮะวันนี้แล้วก็บางคนที่ไม่ได้ใส่ชุดดำก็จะผูกโบลิปบิ้นสีดำเนี่ย
มาปฏิบัติงานตามปกตินะครับเพื่อแสดงออกเป็นสัญลักษณ์ไว้อะไรแก่ผู้ติดเชื้อโควิดแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย
รวมทั้งเอาจริงที่วันนี้เขาใส่กันเนี่ยเป็นการกดดันให้รัฐบาลเร่งซื้อแล้วก็นำเข้าวัคซีนที่มียี่ห้อที่มีประสิทธิภาพ
ในการป้องกันเชื้อโควิดทุกสายพันธุ์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนน่ะและบุคลากรด่านหน้าโดยไม่มีการรวมตัวประท้วงกันแต่อย่างใดเพียงแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการแสดงออกมา
ในการเรียกร้องว่าเฮ้ยวันนี้ โมเดน่าคนไทยก็เตรียมเงินที่จะจ่ายกันอยู่แล้ว